คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตกันหน่อยค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างทะเลาะกันเอง
สาเหตุมาจากแย่งลูกค้ากล้องวงจรปิด
สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนคุณผู้ชมดูลำดับภาพไปพร้อมกันนะคะ
กล้องวงจรปิดจะเห็นว่าชายสองคนกำลังพูดคุยเจรจากันอยู่
แต่ทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็ชกหน้าอีกฝ่ายหนึ่งทันทีเลย
แล้วสักพักหนึ่งเกิดเหตุการณ์ชุนละมุนวุ่นวายมารุมมาตุ้มกันขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ
ตำรวจศูนย์วิทยุสพป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
เขาได้รับแจ้งพอรับแจ้งเหตุเสร็จปุ๊บก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบว่ามีผู้บาดเจ็บถูกแทงหนึ่งราย
ผู้บาดเจ็บก็คือนายปียะศูนย์สันเทียอายุสี่สิบสองปี

ถูกแทงเข้าที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายจำนวนสองแผล

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ทีนี้เราไปสอบถามพี่ชายของผู้บาดเจ็บ

เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุน้องชายเนี่ย
กำลังรอลูกค้าอยู่ที่คิวดังกล่าว
ระหว่างนั้นมีนักท่องเที่ยวมาว่าจ้าง

แต่ตัวน้องชายของเขาก็ให้เพื่อนอีกคนไปส่งแทน
จากนั้นน้องชายก็มายืนอยู่ที่คิวรถตามปกติ
ผู้ก่อเหตุค่ะทราบชื่อก็คือนายโจ้เข้ามาต่อว่า
หาว่าน้องชายไปแย่งลูกค้าก็เลยทำให้มีปากเสียงกันขึ้น
ผู้ก่อเหตุจึงชกเข้าไปที่ใบหน้าน้องชายหนึ่งครั้ง
ตอนนั้นตนเองเนี่ยพี่ชายของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
พยายามเข้าไปห้ามห้ามว่าอย่าทำร้ายร่างกายน้องชายเขา

จากนั้นคนก่อเหตุก็เอาเลยค่ะ
ชักอาวุธมีดเข้ามาแทงน้องชายหลายต่อหลายครั้ง
ส่วนตัวเองก็ถูกมีดแทงเฉียดเข้าไปที่แขน

ตอนนี้ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ขี่รถมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปทางท้ายซอยบางลา

ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพยายามรวบรวมหลักฐาน
เดี๋ยวขอสารอนุมัติออกหมายจับต่อไปนะคะ

เก็ตเนี่ยติดอยู่แล้วแล้วก็ติดเข้าไปอีกนะคะ